มีโอกาสดี ได้ไปทานข้าวกับผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่ระดับสูงท่านหนึ่ง นะครับครับ อืม
เขาเลี้ยงกุ้งเผา เขาบอกกุ้งเผานี้เนี่ยนะ
สั่งตรงมาจากเมียนมาตัวใหญ่มากเลยตัวใหญ่มากเราก็เอามีด
เพราะตัวมันใหญ่ เอามีดเอาช้อนตัดหัวกันเลยจะกินมันกุ้งสองตัวโล
นะฮะตัดหัวเสร็จปั๊บครั้งลูกเหล็กลูกเท่านี้
แต่ก่อนมันมีไงไอ้กุ้งยัดตะกัว เออนั่นแหละนั่นแหละ
เลิกลากกันหมดโต๊ะเลยฮะเพราะว่าไอ้ที่ใหญ่
นอกจากหนักแล้วเนี่ย มันหนักไอ้ลูกเหล็ก เออ อ๋อ อุ้ยใหญ่มากอะ
ลงลงมาฮะแต่ว่าบ้านนี้กินกบ พากบปั๊บ ครับ
อะไรมันอยู่ในตัวกบเนี่ย นี่นะคะ ดู ฟังนะคะ ว่าเสียงอะไร
เดี๋ยวหนูจะบีบออกมาให้ดู เขาทำไปได้ไง
ขี้โกงมากเลยเนี่ยดูสิ

เนี่ยกบมันกินเข้าไปเองเหรอหินก้อนเบลอเนี่ยค่ะ

หรือเป็นความรู้ใหม่พี่เบิร์ต กบกินหินเป็นอาหาร ว่า
แล้วมันไม่ย่อย คือถ้าก้อนเล็กมันคงใช่แหละดอม
นี่ก้อน แต่เออแต่ก้อนอะไรนะภาษาวัยรุ่นเมื่อก่อน
วัยรุ่นเมื่อก่อนบักเอฟ เออมันใหญ่มาก บักเอฟ
ก้อนใหญ่ขนาดนี้เอาไปถมที่เหรอคะ โอ้โห
นี่แหละครับคนซื้อเขาเขามั่นใจว่าสงสัยจะโดนยัด
นี่แหละฮะก็ เอามาโพสต์ เตือนภัยว่าตอนเย็นไปซื้อกบที่ตลาดวัดไซใหญ่ สองสามก้อน
แต่สิ่งที่เจอคือหินสามก้อนบอกว่าก้อนใหญ่เอาเรื่องนะ
ผู้เสียหายลายนี้ซื้อกบชำแหละนะครับสองตัวมีน้ำหนักประมาณหนึ่งกิโลกรัมเก้าสิบบาท
ตอนจะผ่ากระเพาะกบเจอหินสามก้อนครับไอ้สามก้อนนี้ชั่งได้ขีดครึ่ง
ถามว่าแบบนี้ปกติไหมเนี่ยครับคุณผู้ชมครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับสามก้อน
ผู้สื่อข่าวไปที่ตลาดหน้าวัดไซใหญ่อำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรีครับ
สอบถามนางสาวออนุมาบุญประคองอายุสี่สิบสองปีแม่ค้าขายกบเธอเล่าบอกว่า
เธอเนี่ยขายกบที่ตลาดแห่งนี้มานานกว่า ยี่สิบห้า ปี ซื้อกบมาจากบางเลนนะ ครับ
เอามาขายต่อก็ไม่ได้ทำอะไรกบเลยเขาทำมาสำเร็จรูปนะฮะ
ก็แค่เจาะท้องแล้วก็เอาไส้เอาเครื่องในมันออกเท่านั้นแหละ
ยืนยันว่าไม่ได้ยัดหินใส่เข้าไปในท้องกบครับ
เมื่อกี้ถามแม่ค้าถามพ่อค้าบ้าง ถามพ่อค้าบ้างก็ไปในทิศทางเดียวกัน
นายพรเทพพิรมริมอายุสามสิบสามปีพ่อค้าขายกบนะฮะ
เล่าว่าโอ้ขายกบมานานแล้ว เจอสิ่งแปลกปลอมในท้องกบประจำแหละ
แม้แต่ยางที่เขาตัดเป็นทุ่นลอยน้ำก็ยังเจอเลย
ส่วนก้อนหินในท้องกบก็เคยเจอมาเป็นเรื่องปกติ
กบอะมันเจออะไรมันเอาลิ้น ตะวัดเข้าปากหมดแหละ

คือถ้ากบตายไปเนี่ยนะฮะมันก็ส่วนใหญ่จะเจอ
ตอนที่เอามาขายเนี่ยแม่เจ้าหินยัดไปได้ยังไง
เนี่ยครับพี่เขาเล่า อาจารย์เจษดาล่ะถึงอาจารย์แล้ว
อาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยา
คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยท่านยืนยันว่า
การที่กบกลืนหินเข้าไปไม่ใช่เรื่องแปลกนะ
เพราะปกติแล้วมันก็กลืนหินเข้าไปได้
แต่ไม่ใช่ก้อนหินที่ใหญ่เกินไป

แต่นี่คือก้อนเท่าท้องมาเลย
อาจารย์บอกกบมันเป็นสัตว์ค่อนข้างตะกละ
กินเก่งกินไม่หยุดหิวง่าย

เพราะฉะนั้นไม่แปลกเหรอคะถ้าเจอหินแบบนี้
มันจะกินเข้าไปยังไงมันไม่ติดคอตั้งแต่ตอนเข้าไปแล้วหรือยังไง
คุณผู้ชมเห็นว่าอย่างไรครับเคยซื้อกบมาหรือซื้อตัวอะไรมาทำอาหาร
นะครับแล้วเจอสิ่งแปลกปลอมบ้างหรือเปล่าลองคุยมาหน่อยนะฮะ
นี่อาจารย์เจษฎาบอกอะไรนะกบตะกละใช่ไหม
กินเก่งกินไม่หยุดนึกว่าพี่เบิร์ต
ซื้อหวยไม่ถูกอย่างเดียวซื้อหวยไม่ถูกอย่างเดียวว่า
มันจะต้องวกกลับมาที่ผมไอ้น้องคนนี้
เห็นว่าน่าจะกำลังหิวอยู่เช้า